สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้มาพร้อมกับสายฝนแล้วก็เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่วันนี้หลายคนคงได้เจอกัน
บางจุดบางพื้นที่บอกว่าดีจังเลยมาช่วยดับอากาศร้อนอบอ้าวที่เจอกันมาก่อนหน้านี้
แต่ว่าบางจุดบางพื้นที่ฝนเหล่านี้มาพร้อมกับลมแรงนะครับ

เพราะว่าฝนที่เกิดขึ้นนี้เป็นฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อน
มีบริเวณความกดอากาศสูงแผ่เข้ามาทำให้เกิดความปั่นป่วนสภาพอากาศเกิดขึ้น
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าลักษณะแบบนี้จะอยู่ในเมืองไทยของเราจนถึงสิ้นสุดเดือนนี้นะครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ
ในช่วงวันที่ห้าวันที่หกครับมีโอกาสที่จะเจอแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง

แต่ระหว่างนี้นะครับระหว่างที่จะเดินทางไปถึงอีกหนึ่งช่วงที่เราจะเจอ
บริเวณความกดอากาศสูงแผ่มาครับหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคอีสานตอนล่าง

อาจจะต้องเตรียมรับมือกับฝนอย่างต่อเนื่อง
เหมือนที่เราเจอกันมาในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ

สีเขียวคือพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ส่วนสีฟ้าคือบริเวณความกดอากาศสูง
หลังจากนี้จะค่อยถอยกลับไปนะครับ
ซึ่งทำให้กลุ่มฝนนั้นจากตอนนี้ที่อยู่แถว

และจะสังเกตว่าบริเวณตอนกลางถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยนะครับ
ก็จะมีการก่อตัวของกลุ่มฝนอย่างต่อเนื่องครับ
จนไปถึงวันที่ห้าวันที่หกเนี่ยนะครับ
สังเกตว่าเริ่มมีกลุ่มฝนตกหนักมาอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นฝนมาจากพายุฤดูร้อน
ที่มีบริเวณความกดอากาศสูงแผลลงมานี่แหละครับ

อาจจะต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครั้งนี้อาจจะหนักหน่อยเพราะว่าลงมาค่อนข้างแรงนะครับ
รวมไปถึงความชื้นอากาศร้อนที่สะสมอยู่ในช่วงระหว่างนี้
อาจจะเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมในช่วงเรียกเวลาดังกล่าว
ติดตามการพยากรณากาศรวมไปถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ